มาถึงเรื่องของพนักงานส่งอาหารที่ผมบอกว่าเป็นอาชีพทองที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีโรคโควิด สิบเก้า ระบาด ครับ
แต่ว่าทำนะขี่ตากแดดตากฝนกว่าจะได้เงินแต่ละบาทหาเช้ากินค่ำมาเจอแบงค์ปลอม
ทำทำไมกับเขานะครับพี่คนนี้ฮะยืนโชว์แบงค์อยู่นะครับ

ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องทุกข์จากพี่คนนี้ครับพี่อุเทนสิง สิงห์ทองลานะครับ
ขออภัยครับเป็นพนักงานส่งอาหารที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ว่าหลายวันก่อนได้แบงค์ร้อยมานะครับจะเอาไป ฝากธนาคารได้จากการส่งอาหารนี่แหละ
ฝากผ่านตู้อัตโนมัติเครื่องมาไม่รับหลายครั้งก็เลยไปขอแลกแม่ค้าผลไม้
เพื่อเดี๋ยวจะเอามาฝากตู้ใหม่ แต่แม่ค้าผลไม้บอกว่า น้องเอ้ยดูน่าจะเป็นแบงค์ปลอมนะ
ไม่ให้แลกนะ นะฮะเพราะมันคล้ายแบงค์ปลอมเหลือเกินส่องดูลายน้ำก็ไม่มี
จึงรู้ว่าเขาถูกแบงค์ปลอมก็ซะแล้วมีคนจ่ายแบงค์ปลอมให้เขาซะแล้ว
จึงขอวิงบอลนะครับไปยังกลุ่มมิจฉาชีพว่าตัวเขาเองกว่าจะหาได้แต่ละร้อยแต่ละร้อยเนี่ยนะครับ
ขี่รถส่งอาหารตากแดดตากฝนหลายชั่วโมงเห็นใจกันเถอะนะฮะสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย
หาเงินก็ยากยังมาเจอแบงค์ปลอมอีกนะครับขอฝากเตือนประชาชนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าด้วยพี่เขาเตือนนะครับ
ก่อนจะรับเงินมาก็ตรวจตราให้ดีก่อนรับเงินแต่น่าเห็นใจนะ คือถ้าตามร้านเดี๋ยวนี้พอเขากลัวมากๆขายดีๆเนี่ย ครับ
เขาจะมีไอ้ที่อะไรนะ black light ไว้ส่อง แต่พี่ขี่ส่งอาหารใครก็จะไปพก black light ไปด้วย โอ้ย ใช่ นั่นน่ะสิครับ
ก็เอาลองส่องดูหน่อยนะครับดูลายน้ำหน่อยถ้าไม่มีก็ขอเปลี่ยนแบงค์แล้วนะครับเห็นใจฮะ